ภาพรวมของการติดเชื้อนะครับคุณผู้ชมครับ
หมื่นบวกเนี่ยถ้าไปดูย้อนหลังนะฮะ
สิบวันมาติดต่อกันแล้วนะครับที่หมื่นบวกทำให้ขณะนี้
ผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษามีกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ราย
ส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขหนักเหมือนกันครับ
หลายโรงพยาบาลนะครับต้องประกาศนะครับปิดแผนกฉุกเฉินเพิ่มเติม
เนื่องจากมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในห้องฉุกเฉินจำนวนมาก
โรงพยาบาลอะไรบ้างล่ะใหญ่ดังทั้งนั้นเลย
โรงพยาบาลรามาธิบดีครับในโลกออนไลน์นะครับ
แชร์โพสต์ของพยาบาลโรงพยาบาลรามาธิบดีท่านหนึ่ง
ซึ่งเธอโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า พยายามเต็มที่
แต่วันนี้เราไม่ไหวแล้วจริงแม้แต่เตียงคนไข้เคสล่าสุด
จะเข็นเข้ามาในชายคาตึกยังไม่ได้เลย อี อาร์ หรือว่าห้องฉุกเฉินนะครับ
ที่มีคนไข้โควิดนอนอยู่ สามสิบ เตียง ไม่มีที่ให้แอดมิตรแล้ว
เคสโควิดได้ล้อมรอบตึกไว้หมดแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันเกินกำลังแล้วจริงๆ
นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ย
ได้สอบถามไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับซึ่งแจ้งว่าตอนนี้ฝ่ายบริหารอยู่ระหว่างหารือถึงมาตรการกันอยู่ครับ
หลังจากที่ภายในตึกเนี่ยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาอยู่ค่อนข้างมาก
รวมถึงมีผู้ป่วยที่รักษาโรคทั่วไปนอนรักษาตัวอยู่ด้วยจึงจำเป็นต้องปิดตึก
แล้วก็งดรับตรวจผู้ป่วยนอกจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย อีกทั้งนะครับขณะนี้บุคลากรด่านหน้าของโรงพยาบาลต้องทำงานอย่างหนัก
แล้วก็ติดโควิด สิบเก้า ไปแล้วหลายคนครับ มาตรการที่ออกมาจึงมีความเข้มข้น
แต่แต่ถ้ามีผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินโรงพยาบาลก็ยังรับรักษานะครับนี่ของรามา
ธิบดีฮะทีมข่าวยังไปตรวจสอบบรรยากาศในอีกหลายโรงพยาบาลครับที่ก่อนหน้านี้ทยอยประกาศปิดการให้บริการบางแผนก
เช่นโรงพยาบาลราชวิถีนั่นนะฮะดูสิครับประกาศกี่โรงพยาบาลแปะทั่วเลยนะครับ
ได้ประกาศขอความร่วมมืองดประชาชนเดินทางมาโรงพยาบาลหากไม่จำเป็น
เช่นเดียวกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ที่เปิดรับคนไข้กรณีฉุกเฉินเท่านั้นและงดเว้นให้บริการผู้ป่วยนอก
ขณะที่โซนที่ใช้สำหรับให้ประชาชนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้น
ยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับ
ส่วนที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยนะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจใช้มาตรการเดียวกันกับที่มีการประกาศแจ้งฮะ
คือขอความร่วมมืองดตรวจคนไข้นอกทุกกรณี
รับเฉพาะผู้ป่วยกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
ซึ่งผู้ป่วยกรณีฉุกเฉินโรงพยาบาลก็จะมี การระบุเอาไว้ว่า
จะยังไงรับจะยังไงรับแค่ไหนคืออยู่ที่การวินิจฉัยของแพทย์ฮะ
ถ้าอย่างนั้นต้องบอกคุณผู้ชมในภาพรวมแบบนี้
ถ้ามีโรคประจำตัวป่วยคุณหมอนัดถึงแม้จะมีใบนัด
ขอให้ท่านตรวจเช็คข้อมูลอีกครั้งนะฮะเพื่อให้ชัดเจนว่า
ทางโรงพยาบาลเปิดในแผนกนั้นที่เขานัดท่านหรือเปล่า
เพราะตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ค่ะอาจจะต้องโทรไปนัดกันก่อนนะคะเพื่อให้แน่นอน
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเป็นใบนัดแต่ว่าอาการเราไม่ได้เร่งด่วน
เขาก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปเพราะมันก็มีความเสี่ยงด้วย
อัปเดตตัวเลขกันหน่อยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง

มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแล้วนะคะ ผู้ติดเชื้อเพิ่ม
วันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ที่หายป่วยกลับบ้านแล้วเพิ่ม หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะผู้ช่วยโฆษกสบคแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์บอกว่า
จำนวนผู้ติดเชื้อประจำวันที่สบครายงานนั้น
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแล้วก็พบว่าอัตราส่วนการติดเชื้อ
ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ขณะที่ต่างจังหวัด เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัด ตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้
แซงหน้ากรุงเทพและปริมณฑลไปแล้วค่ะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเลขที่แสดงสูงและเป็นกราฟสีน้ำเงิน อันนี้คือการที่เป็นการ
ติดเชื้อรายงานเป็นเชื้อนำเข้า หมายความว่าในจังหวัดนั้นๆเนี่ยแต่เดิมมีการรายงานผู้ติดเชื้อค่อนข้างน้อย แต่พบการรายงานผู้ติดเชื้อที่ยืนยันประวัติว่าเป็นผู้ที่เดินทางกลับจากกทมและปริมณฑล
หวัดเหล่านี้เนี่ยนะคะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นเชื้อนำเข้าสูงขึ้น วันนี้ยังได้มีการพูดถึงกรณีที่จุดฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อที่ค่อนข้างแออัดจากการที่มีผู้เข้ารับบริการจำนวนมากเนี่ย
อย่างภาพที่เห็นเนี่ยคือหลายคนก็กังวลนะคะว่าจะเป็นจุดแพร่เชื้อหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าทราบว่านอกจากชาวกรุงเทพที่ไปรับการฉีดแล้วก็ยังมีประชาชนจากจังหวัดอื่นด้วยนะคะ
ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ห่วงนะคะว่าขณะนี้อยู่ในมาตรการห้ามเคลื่อนย้ายเดินทาง
เฉพาะการเข้าออกพื้นที่สีแดงเข้มยังเป็นข้อห้ามอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไปยังสถานีกลางบางซื่อให้ทบทวนเรื่องของการชะลอไม่ให้ประชาชนจำนวนมากมาออกกัน
ซึ่งสบคบอกว่าจะมีการประชุมหารือเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนค่ะ